แล้วก็มาถึงช่วงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณแนนนะครับจากสมุทรสงครามว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตให้เด็กน้อยได้ถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับเฉลยสี่ข้อครับ

ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เอาใจช่วยนะครับพี่แนน นะเนี่ย ค่ะ
อย่างน้อยที่อยู่ในอ้อมกอดของเรานี่แหละ

ที่ดีที่สุดต้องสู้เพื่อเขานะ

ว่าจะมีรอยยิ้มกลับไปบ้านมากน้อยแค่ไหนในวันนี้นะฮะ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

จับคู่คำราชาศัพท์ให้ตรงกับตำแหน่งในภาพ
ซึ่งน้องนุ่นทำได้หรือไม่ได้

ได้
ได้

พระเกษาก็คือผม

รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันต่อเลยดีกว่าครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

ตักแป้งใส่ถุงถุงละห้ากิโลกรัมนะครับ
ให้ได้สี่ถุงภายในระยะเวลาสามนาที

สามารถอนุโลมได้ว่า
กิโลกรัมไม่เกิน ห้าจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ
น้องอาร์มทำได้หรือไม่ได้

ทำได้เท่านั้นนะ

อามรู้ไหมว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่

เขากำหนดเวลาให้สามนาที
ทำไปทำไมแค่หนึ่งนาทีสี่สิบสามวินาที

แล้วเป่าเลย

ทำได้ครอบครัวของคุณแนนนะฮะ
รับทุนไปต่อชีวิตสองข้อหนึ่งหมื่นบาท

ภาวนาว่าขอให้ข้อต่อไปเขาทำได้
จะได้ไปลุ้นเงินล้านในข้อสุดท้ายด้วยนะครับ
เอาล่ะผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไป
จากเรื่องฟุตบอลครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ
ก่อนที่จะมาสวมเสื้อหมายเลขสิบ

พิเชษเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

หนึ่งแสนบาทนะฮะ
ถูก

เมซี่ลงสนามในเกมลีก

ในปีคศนะฮะสองพันสี่นะครับ

ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นหมายเลข๑๙

แล้วก็หมายเลขสิบในปี

เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยกันต่อครับ

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

ข้อที่สี่ค่ะ แม่แนนเลือกตอบ

ถูก

ถูก

ผิดนะครับ

นั่นก็คือตัวเลือกที่หนึ่ง
เสื้อยืดสีเทาเสื้อคลุมสีเขียว
เพราะฉะนั้นนะฮะครอบครัวของแม่แนนนะครับ
สมุทรสงครามได้ทุนไปต่อชีวิตวันนี้นะฮะ
ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อย

แม่แดงคิดว่าเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้จะนำไปต่อลมหายใจ

เอาไว้เวลาน้องไปหาหมอรักษา

สิ่งที่มันเป็นความทุกข์
ผมอยากให้ทิ้งไว้ที่รายการของเรา
แล้วกลับไปนับหนึ่งใหม่เริ่มต้นใหม่

และคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ของผู้เป็นพ่อและแม่
พระท่านจะพูดเสมอว่า

แล้วคำพรที่ให้เขาไปทุกวันเนี่ย
นั่นแหละคือพรดีแล้วผมเชื่อครับว่าเด็กน้อยคนนี้น่าจะมีปฏิหารสู้ต่อไปนะครับ
ทุกวันของครอบครัวของแม่แนนนี่นะครับก็อยู่ด้วยความหวังที่จะดูแลลูกน้อยให้ทุกวัน
คือวันที่ดีที่สุดสำหรับลูกพวกเรามาร่วมกันส่งกำลังใจนะครับ
คนละหนึ่งกำลังใจจากผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ผมฝากครอบครัวของพี่แนนและพี่เชษไว้กับคุณผู้ชมอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
ต่อลมหายใจให้กับคนได้กุศลแน่ครับ
ขอบพระคุณล่วงหน้าครับขอบคุณทุกชีวิตที่มาในวันนี้ครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เรา
ได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ เพียงส่งเรื่องราวของคุณมาที่ Facebook เกมต่อชีวิต พบกับผมและคำถาม สี่ ข้อ ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่ม สิบห้า นาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ๊ย นี่เขาซื่อสัตว์ดีเหลือเกิน
บอกให้เป่าได้แล้วเขามัดไปแล้วยังไม่เป่าเลย